คุณผู้ชมครับก่อนที่นายสุรินพิษวรรณนะครับ
จะเสียชีวิตจากเรื่องของการที่หัวใจวายเฉียบพลัน
ก็ก่อนหน้านี้น้องสาวบอกว่าไม่ได้มีอาการป่วยนะครับนะฮะ
ก็ยังคงมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีนะครับ
แต่ว่าก่อนเสียชีวิตนั้นมีการไปออกกำลังกายที่ฟิสเน็ตแล้วก็บ่นนะครับว่าแน่นหน้าอกครับ
สำหรับลักษณะของการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวคุณผู้ชมครับ
เรามาดูกันหน่อยว่าเราจะสังเกตได้อย่างไรบ้าง
จริงแล้วเราสังเกตได้ถึงเจ็ดลักษณะด้วยกันนะครับ
คือจะมีอาการเหนื่อยหัวใจหายใจลำบากนะครับ
ซึ่งช่วงแรกของการเกิดภาวะนี้อาการเหนื่อยก็จะเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อออกแรงทำงาน
ทำกิจกรรมต่างหรือว่าออกกำลังกาย
เมื่อภาวะหัวใจล้มเหลวเป็นมากขึ้นเรื่อยอาการเหนื่อยก็จะมากขึ้นด้วย

ผู้ป่วยจะต้องใช้หมอนหนุนหลายใบเพื่อให้ศีรษะนั้นยกสูงขึ้นครับ
อาการเหนื่อยฉับพลันขณะหลับคือขณะที่ผู้ป่วยนอนหลับอยู่นะครับ
จู่ก็จะตื่นขึ้นมาแบบกระทันหันเพราะว่ารู้สึกเหนื่อย
เหมือนคนกำลังจะจมน้ำหรืออาจจะตื่นขึ้นมาแล้วก็มีอาการไอติดติดกันนะครับ
จะมีอาการอ่อนเพลียอ่อนแรงเป็นอาการที่ไม่จำเพาะเกิดจากเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อต่างๆทั่วร่างกายลดลงครับ
น้ำหนักจะลดลงด้วยเป็นคนที่ผอมลง
จากว่ากล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจทำงานหนักมากขึ้น
มีอาการเบื่ออาหารมีการดูดซึมอาหารของลำไส้ได้น้อยลงครับ
น้ำข้างในถุงลมของปอดปอดบวมน้ำทำให้มีอาการเหนื่อย
หากฟังเสียงจากปอดแล้วจะได้ยินเสียงผิดปกติ
ซึ่งทำให้มีอาการที่จะเหนื่อยมากเช่นกันนะครับ
อาการอื่นเช่นมีเสียงหัวใจเต้นผิดปกตินะครับ
ผู้ที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวเกิดขึ้นฉับพลัน
หรือว่ามีอาการกำเริบขึ้นรุนแรงอาจทำให้เกิดความดันโลหิตต่ำได้
ผู้ป่วยจะรู้สึกหน้ามืดใจสั่นปากเขียวมือเล็บเขียว
เพราะว่าเนื้อเยื่อต่างขาดออกซิเจนได้นะครับ
ทางนี้การดูแลที่สำคัญคือต้องตรวจสุขภาพประจำปี
แล้วก็ต้องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วย
เพื่อตรวจสอบการทำงานของหัวใจ
หากพบความผิดปกติของร่างกายต้องรีบรักษานะครับ
ก็ย้ำคุณผู้ชมถ้าสังเกตร่างกายของตัวเอง
พฤติกรรมของตัวเองมีความผิดปกติแบบนี้
รีบไปตรวจดีกว่ารีบไปพบแพทย์
ต้องสังเกตดีคือเรื่องนี้ประมาทไม่ได้นะคะ
เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งแล้วที่เราสูญเสียบุคคลที่ในวงการต่างก็ดีเนี่ย
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการหรือว่าสัญญาณอะไรแสดงให้เห็นว่าก่อนหน้า
พอถึงเวลาเขาถึงได้เรียกว่าหัวใจวายเฉียบพลันเป็นภาวะ
เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบสังเกตดูเนี่ยเจ็ดข้อที่คุณทัศนัยเพิ่งจะบอกไป
รวมถึงใครที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงอย่าคิดว่าจะไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ได้แปลว่าร่างกายแข็งแรงและหัวใจจะแข็งแรงด้วย
คุณสุรินเขาออกกำลังกายบ่อยมากก็ยังเป็นตรวจสุขภาพเป็นประจำก็ยังเป็น
คือการออกกำลังกายเนี่ยต้องเช็คด้วยเหมือนกันว่าอัตราการเต้นหัวใจของเราเนี่ย
มันโอเวอร์หรือเปล่ามันเกินมันเกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วย
ร่างกายเรารักษากันให้ดีนะคะจะได้ไม่ต้องมาสูญเสียไปแบบกระทันหันแบบนี้